เรื่องการแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภาขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกของคณะกรรมการคัดสรรนะครับ
ก็เสนอขึ้นมาเพื่อให้คสช.วันนี้ก็เป็นการหารือถึง กำหนดการนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของ การ เรียกอะไรล่ะ การ ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ
ให้ชัดเจนให้ถูกต้องนะครับก็อย่าไปกังวล
นะก็มีทั้ง อดีตข้าราชการ พลเรือนตำรวจทหารส่วนหนึ่งที่เหลือก็เป็นพลเรือนนะครับ
ก็ยังไงก็ตามสัดส่วนพลเรือนก็มากกว่าอยู่แล้วนะครับ
อันนี้แสดงให้เห็นถึงว่าเราก็ต้องการให้มันเป็น มาตรฐานให้ได้นะครับ
และทุกอย่างอยู่ในกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้
ซึ่งต้องเสนอชื่อเพื่อทูลเกล้าหลังจากการรับรอง อะไรล่ะสสใช่ไหมสามวันนะครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนตรงนี้อยู่ขั้นกรองขอให้เกิดความขอให้เชื่อมั่นนะครับ